ท่านผู้ชมครับ ลุงอุ่นแกอยู่ที่โคราชอายุหกสิบเจ็ดปี
นี่แกบอกว่าแกเปย์เงินให้สาวไปสามแสน
อย่าว่าแต่แขนไม่ได้จับเลยหน้ายังไม่ได้เห็นเลย โอ้โห
แล้วตอนนี้ตามหาตัวผู้หญิงที่ชื่อแสงระวีอยู่นะฮะอ่านี่คือลุงอุ่นนะครับทุกผู้ชมครับ
ลุงอุ่นอายุหกสิบเจ็ดปีบ้านอยู่ตำบลโคกไทยอำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ขายของชำอยู่ในหมู่บ้านนี่ก็เป็นนุ่มโสดนะฮะ
หลังจากรู้ข่าวว่าอุ้ยอะไรเนี่ยไปเปย์เงินให้สาวทั้งสามแสนกว่าบาทศูนย์ไม่
ต้องไปแจ้งคงแจ้งความติก็เลยไปคุยด้วย
อุ่นเล่าอย่างนี้ครับบอกว่าเมื่อต้นปีหกสามนะ
มีเพื่อนบ้านคนหนึ่ง ที่รู้จักกันชื่อเก๋เป็นผู้หญิงอายุสามสิบเก้าปี
มาตีสนิท เพราะเห็นว่าลุงอุ่นนี่แกเป็นนุ่มโสดอยู่คนเดียว
นี่หกสิบกว่าตัวคนเดียวกลัวจะเหงานะเนื่องจากแกเลิกรากับภรรยาไปสิบกว่าปีแล้ว
นี่เก๋คนนี้นะฮะถ้าใช่ไม่ใช่อย่างไรเนี่ยหรือมีข้อมูลอะไรจะชี้แจงเพิ่มเติม
ติดต่อทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้เลยนะฮะ เข้ามาที่เพจ Facebook ไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้ ค่ะ
เพราะไม่รู้แบบเอารูปใครมาใช้อะไรหรือเปล่าเนอะเราก็ไม่รู้เนอะในโลกออนไลน์อะพี่อุ๋ย
หรือต่อให้เป็นตัวจริงแต่ว่าอุ้ยไม่ใช่ข้อมูลไม่ใช่อย่างนั้นไม่ได้หลอกก็บอกมาเพราะเขาตามหากันอยู่
อุ่นบอกว่าเก๋เนี่ยเป็นสาวข้างบ้าน มาบอกว่าลุงเหงาไหมเนี่ยเอาอย่างนี้เดี๋ยวหนูแนะนำสาวให้รู้จัก
แล้วเอารูปหญิงสาวคนหนึ่งมาให้ดูเอาผู้หญิงคนนี้ถ้าไม่ใช่ยังไงถูกเอารูปไปใช้
ก็บอกมานะฮะเดี๋ยวจะช่วยชี้แจงให้ ผู้หญิงคนนี้ เก๋บอกกับลุงอุ่นบอกชื่อกนกวัน
เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะอายุสามสิบเก้าปีลุงอุ่นบอกเห็นรูปแล้วแบบ ชอบ
ลุงบอกลุงชอบเลยแค่เห็นรูปชอบเลย จากนั้นวันที่สิบหก อ่า สิบห้ากุมภาพันธ์สองห้าหก
เก๋สาวข้างบ้านมาบอกลุงอุ่นบอกลุงอุ่นรู้ไหมเนี่ยนี่กระหนกวันเขาป่วยไส้ติ่งอักเสบอยู่นะ
นอนรอผ่าตัดอยู่นะอยู่โรงพยาบาลไม่มีเงิน ขอเงินสักสองหมื่นเจ็ดได้ไหม
เดี๋ยวผ่าตัดเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะพามาหาลุงอุ่นอะไรก็ว่าไป นะลุงอุ่นก็ให้เงินไปให้เงินสดด้วยนะ ค่ะ
หลังจากผ่าตัดเสร็จเก๋บอกว่ากระหนกวันนี่เขาอ๋อไม่ได้ป่วยไส้ติ่งอักเสบนะลุงอุ่น
แม่ไปไปมาเนี่ยกระหนกวันเขาเป็นลำไส้อักเสบ แล้วนี่รู้ไหมเนี่ย หมอไม่ได้เย็บลำไส้ให้ต้องผ่าตัดใหม่
ไอ้เงินสองหมื่นเจ็ดที่ให้ไปอะ ต้องขอเงินเพิ่มลุงอุ่น ลุงอุ่นก็สงสารกนกวันมาก โอนเงินไปให้อีกสามหมื่น ค่ะ
เพื่อให้หมอเนี่ยไปผ่าตัดเย็บลำไส้ผ่าตัดให้ใหม่ โดยบัญชีที่โอนไปเก๋เขาบอกให้โอนไปนะ
ชื่อบัญชีคือแสงระวี เป็นผู้หญิงชื่อแสงระวี เวลาผ่านไปถึงสิบแปดมิถุนายนสองห้า
นี่ลุงอุ่นยังไม่ได้เจอกระหนกวันเลยนะแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่แบบโอ้โหเห็นรูปก็ถูกใจเลยเนี่ย
เก๋มาบอกบอกลุงอุ่นกระหนกวันตอนนี้โอ้โห ขาดเลือด เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยผ่าตัดไปแล้วแบบมันยังไม่หายดี
ตอนนี้ต้องต้องผ่าตัดอีกแล้วขาดเลือดอีกต้องมีเงินต้องใช้เงิน ลุงอุ่นโอนให้อีก หนึ่งหมื่นหกร้อยสี่สิบหก บาท
แกเก็บสลิปไว้หมด ยี่สิบห้ามิถุนายนปีหกสามนะ เก๋มาบอกอีกลุงอุ่น กนกวันนี่กระเพาะทะลุ
ลุงอุ่นถามเป็นอะไรกระเพาะทะลุเป็นหลายอย่างเหลือเกิน เก๋บอกกระหนกวันกินยาเยอะมากเนี่ยช่วงที่ผ่าตัดเข้าโรงพยาบาลแล้ว
กินยาเยอะมากกระเพาะทะลุต้องรักษาเพิ่มอีก

พันสองร้อย โอ้โหนี่เห็นไหม ลุงอุ่นก็ใจดีเกิน

แกบอกหลังจากนั้นแกโอนให้เรื่อยมา
ราะว่าเก๋เขาบอกกระหนกวันเขาออกจากโรงพยาบาลมาเมื่อยี่สิบมีนาคมหกสี่นี่รักษาข้ามปีเลยนะ
มีนาคมหกสี่อะไรพวกนี้ต้องใช้เงินอะไรอีกยังโอนให้อีกสองหมื่นบาท
หลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้วก็มีค่ายาอีก ค่าไปตรวจไปหาหมออีก ค่ะ
ลุงช่วยหมดเลยเหรอ ช่วยหมดครั้งหนึ่งหลักพันบ้างก็มีหลักหมื่นก็มี
รวมแล้วเนี่ยแกโอนไปสามสิบกว่าครั้ง
เยอะนะพี่อุ๋ยสามแสนกว่าบาทยุคนี้สมัยนี้กว่าจะหาเงินได้อะ เนาะ ถูก ต้องแล้ว

เห็นแต่รูปไม่เคยเจอหน้าไม่เคยเจอ

สื่อกลางตลอดจนกระทั่งสิบหกธัน
วาคมหกสี่ปลายปีที่แล้วลุงอุ่นบอกลุงเริ่มสงสัย ว่าเอ๊ะตกลงกระหนกวันมีตัวตนจริงหรือเปล่า
ค่ะ ก็เลยบอกเก๋ว่าลุงขอไปเยี่ยมกระหนกวันได้ไหม
นี่ไงคุณผู้ชมถามมาในเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวส์โชว์ว่าลุงรักขนาดเนี้ยไม่ไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลหน่อยเหรอ?
โอ้โหแต่มันตั้งแต่นู่นอะสิบห้ากุมภาพันธ์หกสามอะ ลุงเพิ่งมาเอะใจว่าจะขอไปดูน่าจะไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลสิบหกธันวาคมหกสี่ ค่ะ
เก๋บอกลุงขอไปเยี่ยมกระหนกวันหน่อยได้ไหมเก๋บอกโอ้ไม่ได้ไม่ต้องไปหรอกไม่ให้ไปยังไงก็ไม่ให้ไป
ลุงก็เลยไปถามโรงพยาบาลที่เขาบอกว่าอยู่โรงพยาบาลนี้มีคนไข้ชื่อนี้ไหม
ชื่อกระหนกวันอายุเท่านี้เท่านี้ หรือมีหมอชื่อนี้ไหมเพราะเขาบอกว่าหมอที่รักษากระหนกวันอยู่เนี่ยชื่อแสงระวี
เวลาโอนเงินไปถึงเข้าบัญชีแสงระวีไง มีหมอชื่อแสงระวีไหมมีคนไข้ชื่อกนกวันไหม
ทางโรงพยาบาลบอกไม่มีค่ะไม่มีหมอหรือไม่มีคนไข้ลุงอุ่นถาม
โรงพยาบาลบอกไม่มีทั้งสองคนอะ ไม่มีทั้งคู่ ลุงก็เลย รู้แล้ว ไม่มีทั้งคู่
ตำรวจเขาก็ไปเช็คดูให้ พบว่าบัญชีที่โอนเงินไปที่ชื่อแสงระวี
มีนามสกงนามสกุลอะไรพวกนี้นะ นั่นคือเก๋ฮะ ไม่ใช่หมอฮะ นั่นคือเก๋
ชื่อจริงของเก๋นะซึ่งตอนนี้ที่ลุงอุ่นเขาออกมาขอร้อง
ร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนเนี่ยก็เพราะว่ามันผ่านมาเจ็ดเดือนกว่าแล้ว
คดีมันไม่คืบหน้าเลย คดีช่อกงที่แจ้งความเอาไว้ยังตามตัวแสงระวี
เก๋แสงระวียังตามตัวไม่เจอเลย รู้แค่ว่าพอมันเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้น
เหมือนลุงเริ่มเอกใจอะเก๋สาวข้างบ้านเนี่ยเขาย้ายหนีเลย
ลุงบอกรู้ข่าวก็คือเขาย้ายออกจากหมู่บ้านแล้วไปอยู่กับสามีที่จังหวัดชนบุรี
ลุงก็เลยอยากฝากบอกไปถึงเก๋แสงระวีหน่อย อย่าหนีหายไปอย่างนี้
ยังไงเนี่ยเอาเงินมาคืนให้บ้างก็ยังดีนะเรื่องจะได้ไม่ถึงโรงถึงศาล
หรือถ้าหากไม่มาเนี่ยโอ้โห ลุงก็อยากให้ตำรวจเนี่ยไล่จับตัวให้หน่อย
เงินทั้งหมดมันมาจากน้ำพักน้ำแรงเป็นเงินเก็บหอมรอมริบของลุงมาทั้งชีวิต
มีเงินที่ยืมเพื่อนด้วยนะ ที่โอนไปให้มียืมเพื่อนด้วย มีเงินที่เอารถกระบะไปเข้าไฟแนนซ์อีกห้าหมื่นบาท เพื่อมาโอนเงินช่วยรักษากนกวันนี่
โอ้โห เออ ลุงบอกลุงอายุหกสิบเจ็ดเนี่ย ค่ะ
ก็ตั้งใจว่าเออถึงเวลาบั้นปลายชีวิตยามแก่ยามเท่าจะมีคนดูแล
สุดท้ายกลายเป็นว่าถูกหลอกจนหมดตัว อืม
อุ่นบอกติเราบอกติลุงนี่เข็ดเลยนะกับเรื่องผู้หญิง

คนมาอยู่ด้วยฝากผีฝากไข้เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยจะได้ดูแลกัน คือ พูดตรงๆผมเคยนึกแอบชอบเขาเหมือนกัน

อยู่ไปก็ เราก็หมดเงินเยอะแล้ว
แล้วเนาะเราก็เออ ไหนๆก็หมดแล้วเราก็ ถ้าเข้ามาก็ดีก็เออก็อยากจะให้
มาอยู่ด้วย ต่อไปถ้ามีใครมาแนะนำผู้หญิงให้อีก ก็ ไม่เอาแล้วพอแล้ว ครับ ครับ พอแล้ว เข็ดเลยใช่ไหมครับเนี่ย ลุงอุ่นบอกพอแล้วเข็ดแล้ว

ท่านผู้ชมครับ เราได้คุยกับเพื่อนของลุงอุ่นนะฮะเป็นเพื่อนสนิทเลยนะ
บอกว่าเก๋แสงระวีเนี่ยเคยมาบอกลุงอุ่นบอกว่าจะหาผู้หญิงมาให้
จะแนะนำให้รู้จักแล้วไม่ได้บอกแค่ลุงอุ่นมาบอกนี่บอกเพื่อนลุงอุ่นด้วย
นี่ลุงสุพศแต่ลุงสุพศเขาบอกผมไม่เชื่อผมคนใจแข็งผมไม่เชื่อ
ตอนนั้นเนี่ยเห็นว่าเก๋เนี่ยเขามาตีสนิทลุงอุ่นมาเอาเงินกับลุงอุ่นเนี่ยบ่อยเหลือเกิน
ก็พยายามเตือนเพื่อนแล้วแต่เพื่อนไม่ฟัง
ก็ไม่มี เขาบอกเขาไปพักฟื้นที่บ้านหมอ แต่ไก่ขันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโรงพยาบาลไก่มีขันอีกเอา ก็ขำด้วยด้วย แล้วอยู่โรงพยาบาลมีไก่ขันไก่ชนนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอาตายแล้วกระเตือนครับ โอ้ยเขาหลอกเลยเขาว่าไงเนาะ ไม่ไปเชื่อเขาเขาไม่หลอกเขาไม่หลอกอะ
เพื่อนกำลังหลงรักเขาอยู่บอก เขาว่าเขาหลอกแล้ว
นั่นแหละมันมีแค่นี้แหละแต่ก็แสบครับแสบแสบครับ

ดีแล้วที่พ่อเอกใจถ้าไม่เอกใจคิดว่ามันจะไปเกินยิ่งกว่าสามแสนไหมพ่อ
มันไม่มีจะเสียแล้วมันหมดตูดแล้วครับ
นี่เพื่อนบอกหมดตูดเลย
หลงรักมากขนาดเพื่อนเตือนยังไม่เชื่อไม่ฟังเลยอะเนาะ
เห็นรูปใบเดียวด้วยนะ เห็นรูปใบเดียวด้วย ค่ะ

คือในมุมของแกเนี่ยแหมผู้ชายที่แบบอยู่คนเดียว
เมียก็เลิกลาไปสิบกว่าปีแกก็คงคิดในแง่ดีว่าเออ
ถ้าเขาแนะนำให้รู้จักจริงก็น่าจะดีที่มีคนมาดูแลใช่ไหม
ก็อยากจะแสดงความจริงใจก่อนว่าเออเขาเจ็บเขาไข้

ก็ให้เงินรักษาอะไรประมาณอย่างเงี้มันก็เลยเถิดไปจนแบบ

ติก็พยายามสืบหานะฮะก็เลยไปบ้านของนี่ก่อน

เป็นบ้านสามีของเก๋นะฮะที่โคราชนะครับ
ก็เจอพ่อสามีของเก๋เพราะว่าตอนนี้มีข่าวว่าเขาไปกับสามีเขาแล้วไปอยู่แถวชนบุรี
นี่พ่อบอกว่าพ่อไม่รู้เรื่องเลยนะ
ว่าลูกสะพ้ายเนี่ยไปหลอกเงินของลุงอุ่นเขา
เพราะว่านานเนี่ยเขาจะติดต่อมาทีนึง
มั่นใจว่าลูกชายไม่รู้ไม่เห็นอะไรด้วย
ส่วนลูกสะพ้ายจะเอาเงินมาคืนลุงอุ่นหรือเปล่า
อันนี้พ่อเขาบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันก็เป็นเรื่องของลูกสะพ้ายกับลุงอุ่น
เดี๋ยวลองฟังเสียงคุณพ่อ
สามีของฝ่ายของหญิงสาวคนนั้นหน่อยนะฮะ แต่ลูกชายก็ไม่รู้เรื่องหรอก
ก็ไม่รู้ได้ยินว่าคนน้อง
คนน้องน้องด่านหรืออะไรเนี่ยคนหนึ่ง
เป็นไรครับคนนี้

ไม่รู้เรื่องหรอกเรื่องเงินเรื่องทองนี่เจ้าของไม่เกี่ยว
เราได้เจอเพื่อนของเก๋ด้วยนะ

แม่อย่าเรียกเพื่อนเลยบอกอดีตเพื่อนดีกว่า

แต่เก๋แสงระวีเนี่ยเขาก็ถูกให้ออกจากงานไป
ลองฟังหน่อยนะฮะ

เคยยุแยงแม่ให้ทะเลาะกับคนอื่นไหมครับ ค่ะก็

ค่ะ เขายุยุยังไงแม่ อืม

คดีนี้ลุงอุ่นแจ้งความก็คือเรื่องของช่อโกงนะครับ
สพปักทงชัยบอกว่าออกหมายเรียก

ให้มาให้ปากคำมาพบพนักงานสอบสวนเนี่ย

เพราะฉะนั้นตามขั้นตอนต่อไปก็คือ
เตรียมขอสารอนุมัติออกหมายจับนะฮะ

เราก็อยากจะฟังทางฝั่งเก๋เขาเหมือนกันนะ
ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นไปหลอกลุงอุ่นเขาจริงหรือเปล่า

ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปตามหาเลย

ได้เจออาของเก๋แสงระวี
นะฮะนี่

แต่หลังจากนั้นไม่นานพ่อกับแม่ของเขาก็พาย้าย

แต่ชื่อยังอยู่ที่ทะเบียนบ้านที่นี่

ครั้งล่าสุดเก๋กลับมาที่บ้านที่ชนบุรีนะ

บอกว่าจะเอาไปใช้ออกรถคันใหม่

ทางบ้านทางนี้ก็ตกใจอยู่เหมือนกัน
เก๋ก็ไม่เคยมาหาอาเลย อาอาก็เป็นห่วงอะนะโดยโดยโดยสายเลือดอะ เอ๋อย่าทำอย่างนี้ไอ้เก๋อย่าทำอย่างนี้เลย ก็อย่า
ทำเลยถ้ามันไม่ดีอย่าทำเลยเนาะเพราะว่าการทำมา
กินเราก็ไปตรงไหนเราก็ไปยาก
เราต้องหนีเขาไหมเราไปหลอกลวงอะไรเขาหรือเปล่าไปทำอะไรที่ไม่ดีกับใครกี่คนหรือเปล่า ใช่ไหม อย่าทำเลย อืม ครับ

ตลอดชีวิตอะมันใช่ไหมล่ะ

คุณอาพูดดีมากเลยอืม

หมายเรียกสองครั้งแล้วไม่ได้มาพบนะฮะ ค่ะ

เรื่องราวมันเป็นยังไงก็ต้องออกมาชี้แจง
เพราะว่าหลักฐานที่มันชัดก็คือชื่อนามสกุล
และหมายเลขบัญชีธนาคาร
ที่โอนไปสามแสนกว่าบาทอะ ใช่ค่ะ